เปิดขูสิ คน คนนอนอยู่เอากระปิดก็ไม่ได้ว่าอะไร อ้าวผมก็ ปิดแล้วนี่ไง
นี่คนนอนอยู่ก็ไม่เห็นนะว่า
ปิดอะก็คน นอนอยู่อะ อ้าวได้ยินเสียงก็ปิดก็ไม่ได้ยินแล้วไง ก็ไม่รู้เห็น

เลย อย่าหาเรื่องเลยขอร้อง อย่าหาเรื่อง คนนอนอย่าหาเรื่องเลย กระเทือนเลยไม่ได้หาเรื่องใครไม่ได้หาเรื่องหรอก
เราไม่รู้จักกัน ใช่เราไม่รู้จักกัน ก็ไม่ได้ไม่ว่าอะไร
อย่าหาเรื่องเลยขอร้องอย่าหาเรื่อง
ไม่รู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมรู้จักกันไหม ไม่รู้อะ
ไม่รู้จักอย่าหาเรื่องขอร้อง ไม่ใช่แล้วถ่ายรถผมเรื่องอะไร
ก็คนนอนอยู่มันก็ ขู่ เอาก็ปิดไปดิก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ก็ ผมปิดแล้วนี่ไง เออ
อย่าหาเรื่องขอร้อง เราไม่รู้จักกัน เราไม่รู้จักกันพอ ไม่ใช่ก็ไม่รู้จัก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

สียงเขาเราอยู่เฉยๆ เราออกไปอยู่ อืม อยู่อย่างนี้เราอยู่อย่างนี้ นี่ไม่ต้องไปเสียงนะ คือถ่ายไว้ ถ่ายทะเบียน เข้ามาตรงประตูเราออกไป ไม่ต้องไปเสียงมันเอาแล้วไม่ต้องเปิด
ผัวฉันไม่เกี่ยว กับบ้านมึงมึงขับรถผัวกูทำไมไปเรื่อย

ไหม วิ่งผ่านมายังจอดคุยกับกูเนี่ยถ่ายรูปทำไม อยากถ่ายใครมึงไม่ถ่ายมึงถ่ายแล้ว กูเพื่ออะไร อยู่ในป่าช้าค่ะเชิญอยู่ในป่าช้าเลยค่ะ ได้ครับพ่อสบายมากไม่ต้องกลัว ประธาน ให้มันออกมาออกมาเก่งมึงออกมาสิเนี่ยออกมาเลย ให้มันถ่ายให้มันถ่ายไปให้มันถ่าย ให้มันถ่ายไปเลย แล้วรถกูวิ่งถนนเนี่ยจอดคุย
กูเนี่ยถ่ายทำไม อะถ่ายอะ

นี่อะถ่ายนี่อะ อะ เข้ามายืน เข้ามา

สวยกว่าหน้าพี่เอก เก่งเพียง ขำขำขำ
ไม่รู้ทำไม ยังคง